แต่อย่าใช้วิธีที่ผิดนะ

ระวังนะคุณไม่งั้นเดี๋ยวจะเป็นแบบข่าวนี้

เมื่อคืนที่ผ่านมาตำรวจสพเมือง

ว่ามีคนเสียชีวิตอยู่ในรถบรรทุกหกล้อ

หลังจากนั้นเนี่ยนะคะแพทย์เวรโรงพยาบาลศูนย์

พอได้รับแจ้งแล้วรีบไปตรวจสอบเลยค่ะ

ผลอ่อนอายุห้าสิบเก้าปี

ซึ่งท้ายรถบรรทุกเนี่ยก็มีอ้อยอยู่เต็มคันรถ

ไปเจอขวดเหล้าหนึ่งขวดเจอ กองอาเจียนนะคะที่อาเจียนออกมาเป็นเลือด
แล้วภรรยาเนี่ยคือนางสวนผลอ่อนอายุห้าสิบเจ็ดปีก็รอให้การอยู่กับเจ้าหน้าที่
ภรรยาบอกแบบนี้ว่าตัวเธอกับสามีมีอาชีพปลูกอ้อย
สามีชอบดื่มเหล้ามากจนป่วยกระเพาะทะลุ
ต้องพาไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลหมอย้ำแล้วนะ
หมอบอกว่านี่คุณบุญมาคุณต้องห้ามดื่มเหล้านะ
ทีนี้พอหมอสั่งแบบนี้สามีอาการดีขึ้น

สามีให้เหตุผลบอกกับภรรยานะบอกว่าดื่มไปเพื่อคลายหนาว
แล้วก่อนจะเสียชีวิตเนี่ยสามีก็ขับรถไปขนอ้อยที่ไร่
แล้วบอกว่าเดี๋ยวจะขอนอนบนรถสักแป๊บหนึ่งก่อน

ปล่อยให้นอนอยู่บนรถรอให้ส่างเมาก่อน
แต่ก็เอ๊ะทำไมสามีนอนบนรถนานไม่ลงมาสักที
จึงจะมาปลุกจะพาไปนอนในบ้านเห็นว่าอากาศมันเย็น
นอนห่มผ้าในบ้านดีกว่าอ้าวจะปลุก
ปรากฏว่าสามีเสียชีวิตแล้วนะคะ
ส่วนทางด้านพี่สาวของภรรยาผู้ตายเนี่ย
เล่าเกี่ยวกับเรื่องลางสังหรณ์คุณผู้ชม

เนี่ยนะเขาก็เล่าให้ฟังบอกว่าเมื่อสองวันก่อนเนี่ยช่วงค่ำเนี่ยนะ
อีกาบินมาเกาะที่ต้นไม้ข้างบ้านแล้วร้องเสียงดังอยู่นานมากเลย
จนพี่สาวฝั่งภรรยาเนี่ยรำคาญก็เลยตะโกนไล่อีกาไป
แต่ไม่นานอีกามันก็บินกลับมาอีกค่ะ
มาร้องอยู่ที่ข้างบ้านที่เดิม
เหมือนกับอีกาจะมาส่งข่าวที่มันไม่ดีให้ได้ทราบ
อันนี้เป็นความเชื่อนะว่าจะมีคนในหมู่บ้านเสียชีวิต
หรือจะมีเรื่องที่แบบมีเรื่องเป็นลางไม่ดีหรือเปล่า
แต่ก็ไม่คิดว่าจะมาเกิดขึ้นกับสามีของน้องสาว
เพราะว่าก่อนหน้านี้ เวลาที่อีกาบินมาร้องแบบนี้
ของเพื่อนบ้านที่ทำงานอยู่ที่กรุงเทพก็เสียชีวิต
เธอก็เลยเชื่อไงคะว่าเวลาที่อีกาบินมาแล้วร้อง
เหมือนกับมาแจ้งข่าวร้าย
ส่วนเรื่องของการชนะสูตรแพทย์ก็ระบุนะคะ

ผู้ตายน่าจะเสียชีวิตมาจากกระเพาะอาหารทะลุ
เพราะว่าเคยมีประวัติการรักษามาก่อน
ทีนี้พอกลับมาดื่มเหล้าอีกก็เลยมีอาการกำเริบ

พออาเจียนแล้วก็ไม่มีใครพบเห็นไม่มีญาติเห็นด้วย
ก็เลยเสียชีวิตน่าจะเสียชีวิตมาแล้วสองชั่วโมง

ญาติญาติก็ไม่ได้ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตนะคะ
ซึ่งภรรยาของผู้ตายก็ได้จุดทูบ
บอกกล่าวดวงวิญญาณให้ไปสบาย
แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะเลี้ยงดูลูกเองนะคะ
เอาย้ำนะหนาวเย็นแบบนี้
อย่าดื่มเหล้าอย่าดื่มแอลกอฮอล์เพื่อคลายหนาวนะคะ

ร่างกายเราจะขับความร้อนออกมา

แล้วอุณหภูมิในร่างกายจะลดลงแบบฉับพันธุ์

แล้วก็หมดสติแล้วก็เสียชีวิตได้นะครับระวังกันด้วย